ก็เลยมีข้อคิดเด็ดโดนจากพี่ม้าออนภามาฝากกันค่ะ
เหนื่อยมาทั้งปีขอสักทีคงจะไม่เป็นไร
พร้อมติดแฮชแท็กของขวัญวันเกิดล่วงหน้า
ข้อความที่นางเอกสาวมินพีชยา
บอกกล่าวด้วยความยินดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว

สินค้าระดับซุปเปอร์แบรนด์ที่สาวทั่วโลกคลั่งไคล้
และหากตัดเรื่องเจ้าตัวจะเสียภาษีอย่างไรออกไป

ต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะได้ครอบครอง
ของที่มีมูลค่านับล้านบาทเหล่านี้
ได้สอบถามไปยังกูรูแฟชั่นม้าออนภากฤษฎี
ประเมินสินค้าและราคาจากภาพถ่ายของกล่องนับสิบใบ
ซึ่งน่าจะมีมูลค่าราว สอง ล้านบาทค่ะ

แล้วก็กล่องเล็กๆก็น่าจะเป็นผ้าพันคอ

ผ้าพันคอเนี่ยสามอันก็
พื้นละประมาณสามหมื่นมั้ง
สองหมื่นแปดอะไรอย่างนี้ก็มี

ประมาณนั้นแล้วก็ไม่เห็นของข้างใน

แบรนด์เนมอะไรพวกนี้ก็สำหรับคนมีสตังค์
ซื้อแล้วไม่เดือดร้อนก็โอเค
ถ้าพูดตามหลักเศรษฐศาสตร์
ถ้าสมมุติว่าคุณทำสินค้าออกมา

ซื้อการหมุนเวียนในสังคมนี้

คนที่ไม่เสพก็ไปเสพที่ถูก
มันก็ไปหมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐศาสตร์ตรงนั้น

คนที่เสพได้ในอีกแบรนด์นี้
มันก็ไปหมุนเวียนกันในลักษณะแบบนี้
ส่วนใครจะนำรายได้จากน้ำพักน้ำแรง

เพราะเป็นสิทธิส่วนตัวของคนมีอันจะกิน

ซึ่งเคยศึกษาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส
ดินแดนที่เป็นต้นกำเนิดแบรนด์หรูอย่างแอร์เมส

หากอยากจะเป็นแฟชั่นนิสต้าแบบไม่ไร้สาระ
ก็ต้องศึกษาความเป็นมาของสินค้าแต่ละแบรนด์
จะเป็นแฟชั่น
สร้างยังไงไม่ให้ไร้สาระคะพี่ม้าแบบ

Hermès เนี่ยมันก็เป็นกระเป๋าที่มีมานานมากแล้วอะเนาะ

เขาจะเก่งเกี่ยวกับเรื่องของการทำอานม้ามากกว่า
ทำไมดาราสาวบ้านเราถึงได้ใช้กระเป๋าเบอร์กิ้นกับเคลลี่

เป็นกระเป๋าที่ทำให้กับผู้หญิงมีอายุถือ
เริ่มจากเจ้าหญิงเกรซเคลลี่
ซึ่งตอนนั้นท่านถือก็ปลาเข้าไปอายุประมาณสี่ห้าสิบแล้ว
เบอร์กิ้นก็คือเป็นตลาดที่มีอายุขึ้นมาแล้ว
ดังนั้นเนี่ยเป็นกระเป๋าสองใบ

ฉันเห็นกระเป๋าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยหนังจระเข้เจ็ดหมื่นเองนะ
บาทเมื่อสามสี่สิบปีที่แล้วมันก็คงเยอะใช่ไหม
กระเป๋าอะไรแก่แก่ แต่ด้วยกระแสของความ บ้าแบรนด์เนี่ยมันก็ทำให้แบบ อยากที่จะมีเป็นเจ้าของ
ดิฉันน่ะกว่าจะมีเคลลี่ใบแรกได้เนี่ยนะตอนนั้นอายุปาเข้าไปตั้งสี่สิบแปดแล้ว
เบอร์กินก็คือกระเป๋า ใส่อานม้ามีไปทำไมไม่เข้าใจ